คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของการซ้อมเมื่อวานนี้ครับ
เป็นการนำกำลังพลไปฝึกซ้อม
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการนำกำลังพล

เพื่อให้กำลังพลนั้นคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมในแม่น้ำเจ้าพญาโดยเฉพาะกระแสน้ำนะครับ
คณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนพระยุหาญาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จัดให้กำลังพลประจำเรือพระราชพิธีทั้งหมด สองพันสองร้อย นาย
ใช้เรือดั้งเรือแซงและเรือตำรวจ
ฝึกซ้อมการภายในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรก
บริเวณท่าเป็นท่ามเรือวัดราชาธิวาสวิหาร
หลังจากก่อนหน้านี้ได้ฝึกซ้อมบนเขียงฝึกและบ่อพักเรือ
เพื่อให้กำลังพลประจำเรือพระราชวิธีคุ้นชินกับสภาพแวดล้อม
โดยเฉพาะกระแสน้ำและกระแสลม
ก่อนจะมีการฝึกซ้อมจัดรูปขบวนในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ครับ
ขณะที่การบริณาซ่อมแซมขนเรือและการเขียนลายของเรือพระราชพิธีทุกลำ
โดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเสร็จสิ้นแล้ว
จากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
กองทัพเรือจะจัดให้มีการบวงสวงพระภูมิเจ้าที่
และเส้นไหว้แม่ย่านางเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า

เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง

ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ

และที่โรงจอดเรือพระราชพิธีท่าวาสุกรีก่อนทยอยอัญเชิญลงน้ำ
ไม่แตกต่างจากพระราชวิธีครั้งที่ผ่านมาครับโดยมีทั้งหมดห้าสิบสองลำ
แบ่งออกเป็นสี่ริ้วสี่สาย
หากนับรวมสายพระราชยาน

อยู่ที่กึ่งกลางก็จะเป็นห้าสาย
พระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เสด็จพระราชดำเนินโดยริ้วขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
จากท่าวาสุกรีไปยังวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
รวมระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร
ถือเป็นการเสด็จเรียบพระนครทางน้ำ
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในคราวเดียวกันครับ